นี่อยากรู้จังเลยอะอันนี้เป็นอยากรู้ส่วนตัวนะ ตอนที่แม่เขาบอกอะนะฮะแม่ปราณีเขาบอกบอกว่ารักลูก เรื่องอะไร
ถ้าสมมุติรักลูกเนี่ยทำไมถึงพูดว่าถ้าฉันสร้างได้ฉันก็ทำลายได้เอออันนี้สงสัย
คือถ้าสมมุติว่ารักลูกแม่ที่รักลูกเนี่ยไม่ควรเออใช่ไหม
อยากถามเหมือนกันนะ เออหนึ่งเนี่ยคืออยากรู้อันนี้นี่อันนี้ หรือแม่บอกว่าแมวพิมพ์แมว
เป็นคนของประชาชนทั่วไปเนี่ยจริงเขาก็อยากรู้คือดิฉันก็มีสื่อของดิฉันเนี่ยนะ
ทุกคนก็แบบว่าทำไมเป็นแม่แล้วทำไมถึงแบบว่ามาพูดในลักษณะแบบนี้
คือจริงเนี่ยอย่างดิฉันก็มีแม่ แม่เนี่ยให้พรดิฉันตลอดทุกๆครั้งเลยทุกๆวัน
ทุกครั้งเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกประเสริฐต่อไป แม่เราด้วย
แม่ถ้าจับใดที่แช่งชักหรือว่าพูดไม่ดีกับลูกลูกก็เป็นอย่างนั้นได้เลยทันทีนะ
จะบอกให้แม่นี่แบบว่า แม่คือพระอรหันต์พ่อแม่พระอรหันต์ของลูก
แต่ล่าสุดวันนี้ตอนประมาณบ่ายโมงที่สยามสแควร์วันค่ะ
คุณก๊อฟก๊อฟพิชยาออกงาน ออกงานวันนี้เดี๋ยวคุณวันนี้ได้รู้ว่าคุณก๊อฟจะพูดอะไร
อย่าพึ่งสิอีกอันหนึ่งเขาก็เป็นคนพูด
ทำไมทุกคนรู้เรื่องกันทั้งประเทศ มันมาจากตรงไหน ก็แม่ลงไอ
อันนี้ก็คืออยากจะถามกลับไปเหมือนกันนะฮะ

ไม่อีกมันมีอีกสามข้ออีกสามข้อเป็นสามประเด็นซึ่ง ดิฉัน เออซึ่ง ที่ สงสัยอืม

มากเลยเป็นประเด็นใหญ่ห้า ข้อเนี่ยครับครับ
อีกสามคือจะเอาไปให้ใครดู

แล้วทำไมตอนที่ขวัญออกมาให้สัมภาษณ์จึง
มีความรู้สึกว่าน้อยใจแล้วก็ร้องไห้

แสดงว่าแม่พยายามจะทำให้ขวัญเนี่ย
เป็นคนที่กลายเป็นคนพูดโกหกใช่ไหม

ถึงได้ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ได้
อีกอันสุดท้ายนักข่าวถามถึงเรื่องผู้ชาย
อารมณ์เสียขึ้นมาทันทีเลยว่า

แสดงว่าแม่ไม่ชอบก๊อฟใช่ไหม

อันนี้นี่คือประเด็นใหญ่ที่ดิฉันจับหลักทั้งหมดทั้งปวง

คือมันจะมีปัญหามาก่อนนู่นนี่นั่นต่างนานาอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งห้าอันเนี่ย
ลองกลับไปแล้วก็ไปถามตัวเองสิว่า
มัน มาจากไหนยังไง ที่มันเกิดขึ้นมาจากไหน

แต่จริง คนทั้ง ประเทศไม่ เห็นรู้เลยว่า มันเป็น ปัญหาภายในครอบครัว
ปัญหาของฉันเป็นยังไงถูกป่ะ
จริงแล้วนะคือทุกคนเขาก็มองกันอย่างนี้ว่า
ขวัญโตแล้วอายุมันสามสิบแล้ว
เพราะฉะนั้นวุฒิภาวะหรือว่าการที่จะต้องออกไปเผชิญโลก
เองก็ต้องมี ให้เขาได้ตัดสินใจเอง ต้องให้เขาลองอยู่แล้วล่ะ
ต้องให้เขาลองอยู่เองถ้าเกิดวันหนึ่งเขาจะไปคบกับคุณก๊อฟ
แล้วคุณก๊อฟเนี่ยอาจจะสมมุติสมมุตินะไม่ดีอย่างที่แม่ไม่ชอบ
เขาก็ต้องเรียนรู้ ก็ให้เรียน ก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ถ้าวันหนึ่งขวัญเสียใจแม่ต่างหากที่คนต้องคอยปลอบ
แต่ไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้

นู่นนี่เราออกมามีปัญหากันอย่างนี้ก็อาจจะไม่ถูก
พ่อแม่ของวุ้นเส้นเขาก็คงจะคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ก็เพราะตอนนี้พอวุ้นเส้นก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว

ใช่ไหมก็นี่ไงคือเขาก็ปล่อยแล้วไง
ก็ปล่อยให้ไปเป็นมีชีวิตของตัวเองไปมีครอบครัวไปแต่งงานไปอะไร
เธอลองกลับไปถามพ่อแม่ของวุ้นเส้นสิ
เขาก็มีความรู้สึกว่าแม่แต่ว่าไม่เป็นไร
มันเป็นสิ่งที่ลูกทำให้โอกาสกับลูกไป
ให้เขาไปเรียนรู้เหมือนอย่างที่อีแก่
อย่างเราอย่างคุณเนี่ยเคยเรียนรู้มาแล้วไง
ถ้าตามใดในชีวิตนี้ไม่เคยเรียนรู้
เธอก็จะแก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองไม่ได้

ในเมื่อเธอเองก็เคยผิดมาในชีวิตเหมือนกัน

แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ทำไมแกทำ
ฉันขอถามเวลาเวลาพ่อแม่ทุกคนด่าลูกตัวเองนะว่า

ฉันพูดเลยบอกเมื่อก่อนแกก็ทำแบบนี้

ปล่อยให้เขาเป็นไปถ้าแกไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้
แกก็ต้องสอนให้แบบชนิดที่เรียกว่าผ้าขาวนั้นขาวชิบหายเลย

ฟังเธอเองเธอก็สอนไม่ได้
เพราะเธอก็เป็นด่างเหมือนกันในภาพนั้น
ผมก็จะไม่นั่นไงผมก็จะแบบว่าเออลูกอยากทำลูกก็ทำ

ไม่ได้ตราบใดที่คุณยังมีรักโรคโกรธหลงทั้งหมดทั้งปวง
จากคุณต้องไปปฏิบัติธรรมแล้วแบบว่าไปนิพพานเลย
ดังนั้นคุณต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเป็นขึ้นมาให้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเราก็ค่อยมา มีเหตุและมีผลทีหลังไม่ได้เป็นต้องเสียใจ อืม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในโลกนี้แก้ไขได้หมดทุกอย่าง

ไม่ได้พูดนี่ขอพูดแบบว่าสุดเลยนะ
ใครเองเนี่ยมันเลี้ยงได้หมดทุกอย่างนึกออกไหมแต่เลี้ยงใจไม่ได้

เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าขวัญไปอยู่กับก๊อฟ
แล้วแม่แล้วใครจะทำงาน

จริงเนี่ยเขามีคนพูดว่าเรื่องของความกระตันยูกับอักกะตัน
ขวัญก็ต้องมีอยู่แล้ว เธอเข้าใจคำนี้ไหม โอ้โหเดี๋ยวว่าพิสูจน์ทราบมากเลยนะ

เขาจึงถามกลับไปว่าตอนที่แม่ท้องเนี่ย
ลูกขอให้ท้องหรือเปล่า
ใครใครอยากท้อง

ดังนั้นเมื่อท้องแล้วลูกออกมา

นี่ไงคือถูกไหมคะแล้ว
คุณต้องให้ความรักถูกไหมเมื่อคุณให้ความรักเขามาก
แต่ถ้าลูกคุณให้ความรักลูกไม่อย่างแบบว่าจริงใจและอย่างเต็มที่
ก็ได้อย่างนั้น แหละ ลูก ก็ต้องอกตัญญูอย่างแน่นอน ผมอยากจะเปิดโรงเรียนแล้วพี่ม้าเนี่ยไป โรงเรียนสอนเด็กเนี่ยแล้ว พี่ม้าเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่ จริงๆเอออืมทำไมอะ เออโรงเรียนอะไร เออ นั่นคนเดียวเลยนะคนอื่นไม่ต้องมีแล้วพี่ม้าคน เดียวเลย ได้ นะแต่ว่า หัวฉันคงหนอกทั้งหัว อืมเพราะว่าฉันก็ต้อ